ไม่ยอมแล้วเพราะว่าตอนนี้แต่ละคนออกมาด่าหน้าเลย
ชี้บอกบริษัทคุณไร้ความรับผิดชอบ
นี่ฮะกรมควบคุมมลพิษก่อนเลย
กรมควบคุมมลพิษก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปเพียบเลยนะครับ
ไปเก็บตัวอย่างนะฮะ
น้ำมันดิบตอนนี้เนี่ยมันออกมาอีกห้าพันลิตรครับ

ไอ้ที่ก่อนหน้านี้ออกมายังไม่ค่อยเคลียร์เลยนะคะ
ใช่ยังไม่สบายใจเลยไปเก็บตัวอย่างที่ไหนบ้าง
หาดพลาหาดสวนสน สิบสอง จุดด้วยกัน
แล้วก็หาดทรายแก้วแล้วก็หาดอ่าวพร้าว
บนเกาะเสม็ดอีกสองจุดนะฮะ
ก็ยังไม่พบนะว่าน้ำมันเนี่ยมันมาถึงชายหาด
ขณะที่โฆษกองทัพเรือครับ
โฆษกองทัพเรือบอกว่าตอนนี้น้ำมันมันแบ่งเป็นสามก้อนนะ
ทัพเรือภาคหนึ่งก็ใช้สารเคมีขจัดคราบ
ให้มันเบาบางลงเอาบีชบูมเนี่ยนะฮะ
ไปกั้นขนาดสี่ร้อยเมตรไปทำหมดแล้วนะครับ
คราบน้ำมันอาจจะอาจจะมาถึงหาดแม่รำพึงในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับคราบน้ำมันเนี่ยนะฮะที่รั่วใหม่
มันรั่วห่างจากจุดเดิมห้ากิโลเมตร
แล้วห่างจากชายฝั่งเพียงห้ากิโลเมตรเท่ากันนะครับ
บอกว่าเนี่ยฮะต้องรับผิดชอบนะ คุณทำได้ยังไง
คุณไม่ได้ขออนุญาตในการย้ายท่อและตอนนี้มันประกาศภาวะฉุกเฉินอยู่
เช่นเดียวกับกลุ่มประมงพื้นบ้านบางกระเชอหาดแม่ลำพึง
ชี้เลยนี่ไงนี่ไงผู้ประกอบการคุณไม่สนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
ขณะที่กลุ่มผู้ประกอบการที่พักร้านอาหารริมชายหาดแม่ลำพึง
เนี่ยนะครับคือเป็นพื้นที่เสี่ยงเรียกร้องเลยครับ
บริษัทต้นเหตุน้ำมันดิบรั่วแสดงความรับผิดชอบโดยด่วนไม่
ไม่เช่นนั้นนะพวกเขาอาจจะยกระดับการเรียกร้องครับ
ท่องเที่ยวนะคะอยากมาแสดงจุดยืนนะคะ
ว่าเราจะไม่ทนแล้วคุณทำรั่วซ้ำรั่วซากแบบนี้
มันไม่ได้มันเสียหายในภาพรวมของจังหวัดนะคะ
ก็ลงมาแก้ไขแล้วก็ต่อไปอะบอกวันนั้นอยู่ในห้องประชุม
จะไม่ให้เกิดจะไม่ให้เกิดผ่านมาสองวันเกิดอีกแล้ว
ทำยังไงดีคะ ออกไปเลยดีไหม
ปิดโรงงานย้ายโรงงานไปอยู่ที่อื่นเลย
มาตรการต่อไปเราแบ่งเป็นสองมาตรการนะคะ
ตอนนี้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาเดือดร้อนให้เยียวยาเขาไปก่อนเลย
ถามเขาสักคำไหมเดินมาดูเขาสักนิดนึงไหม
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาไม่ได้มาเหลียวแลเขาเลย
นะฮะไปเจรจาจะไปเยียวยากลุ่มชาวประมงบนเกาะนะฮะ
จากเหตุการณ์น้ำมันรั่วระลอกแรกเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา
กลุ่มประมงยื่นข้อเสนอขอวันละพันสองเดือน

สมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดระยองบอกว่าใช้โมเดลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไหมล่ะ
ที่เบื้องต้นชดเชยสามเดือนก่อนแล้วมีระยะยาวหกเดือน
แล้วก็มาดูรูปแบบของกิจการด้วยนะฮะ
ว่ารูปแบบไหนจะช่วยเหลือแบบไหน
ข้อเสนอของโมเดลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลายฝ่ายเห็นชอบ
แต่กรอบระยะเวลาต้องหารือกันอีกที
ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเห็นด้วยตกลงกันได้ก็ไม่ต้องไปถึงศาล
อันนี้เราก็รับข้อมูลกลับไปเพื่อที่จะไปคุยกันในกลุ่มใหญ่
แล้วก็คณะทำการชุดใหญ่ว่ามันตัวเลขที่มันควรจะเป็น
เป็นเท่าไหร่บ้างเพราะว่ามันเป็นตัวเลขของปีห้าหกนี่ก็มีอยู่แล้ว
ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ตกลงร่วมกันกับเมื่อกี้นี้
ในที่ประชุมนะฮะว่าใช้ตัวเลขเป็นปีห้าหกเป็นเกณฑ์นะ
ทุกคนก็เห็นรู้สึกเห็นชอบด้วยนะ
เดี๋ยวผมสังเกตเห็นนะฮะก็คือไม่มีไม่มีใครคัดค้าน

การไปกระบวนการทางศาลเนี่ยใช้เวลานาน
แล้วก็ได้เงินมาก็ไปจ่ายค่าทนายค่าดำเนินการเลยเนี่ย
เสียเวลาเปล่านะครับสามารถตกลงกันได้นอกศาลก็จะดีที่สุด
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระยอง
ไปแจ้งความแล้วนะที่สภ.มาพตาพุธนี่ฮะนี่ฮะไปดำเนินคดี
กับกรรมการบริหารบริษัทสตาร์ปิโตเลียมนะฮะ
ก็ทำผิดซ้ำซ้อน สี่ข้อหานะครับที่ดำเนินคดีเพิ่มไป ค่ะ
เหตุการณ์น้ำมันรั่วครั้งล่าสุดนายชนะเอี่ยมแสง

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองบอกว่า
โอ้โหยังยากเลยที่จะประเมินว่าคราบน้ำมันมันจะมาถึงชายหาดหรือเปล่า
แต่ทุกฝ่ายทุกฝ่ายพยายามป้องกันกันอย่างเต็มที่
ส่งใจช่วยคนระยองฮะโอ้โหฝันร้ายจริง
เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องกระตือรือร้นในการแสดงความรับผิดชอบ ให้มากกว่านี้ด้วยนะคะ ครับ